เพาะภาคใต้นี่ออกเรือไม่ได้
ชาวบ้านต้องเอาเรือไปจอดหลบฝนอยู่คุณผู้ชมออกเรือไปเรือจมเรือคว่ำแน่

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจที่ชายหาดนางทอง

ชายหาดคึกคักแล้วก็ชายหาดบางศักดิ์อยู่ที่ตะกัวป่าที่พังงา
คลื่นลมแรงมากคุณผู้ชมความสูงของคลื่นสูงสุดกว่าสองเมตร
น้ำทะเลก็ขุ่นคลักเลยท้องฟ้าก็มืดครึ้ม
มันมีอิทธิพลของพายุไซโครนอัศนีที่อ่าวเบงกอครับ
มันก็พัดเข้ามาในเมืองไทยด้วย
ส่วนท่าเทียบเรือบ้านน้ำเข็มที่ตะกัวป่า
เพราะว่ามีเรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กไปจอดนี่
จอดเต็มไปหมดออกเรือหาปลาไม่ได้ครับ
หลบคลื่นลมซะหน่อยเช่นเดียวกันกับท่าเทียบเรือบ้านทัพละมูที่อำเภอท้ายเหมือง

เพราะว่าไม่สามารถจะหาปลาในช่วงนี้เพราะคลื่นลมแรงเหลือเกิน
ทะเลฝั่งอันดามันมีกำลังแรงเกรงว่าจะเกิดอันตรายได้นะครับ
ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยามีการออกประกาศฉบับล่าสุด
ฉบับวันที่เก้าพฤษภาคมเป็นฉบับที่เจ็ด
ระบุว่าพายุไซโครนอัศนีบริเวณอ่าวเบงกอนั้น
มีศูนย์กลางอยู่ที่ลัติจุดสิบสามจุดสามองศาเหนือ
ลองที่จุดแปดสิบหกจุดหกองศาตะวันออก
มีความเร็วลมสูงสุดใกล้กับศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
และพายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเข้าปกคลุมอ่าวเบงกอตอนบนในวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมนี้
แม้จะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยโดยตรง
แต่อิทธิพลที่มันเข้ามาเนี่ย
จะทำให้เกิดลมพัดแรงปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันกำลังแรงขึ้น
มีฝนตกหนักหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะในภาคใต้ของไทย
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากคนในพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเฝ้าระวังด้วยนะครับ

สำหรับคลื่นลมในอันดามันมีกำลังแรงขึ้นมีคลื่นสูงสองเมตร
ส่วนฝั่งอ่าวไทยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรขึ้นไป
ชามเรือควรจะงดเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
งดเดินเรือหรือว่าถ้าเกิดว่าเดินเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองด้วย
แล้วก็ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
พายุอัศนีอัศนีแปลว่าสายฟ้านะคะ

ตอนนี้เนี่ยแต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นยังไงนะคะ